มาดูเรื่องการขับขี่บนท้องถนนหน่อย
คือบางทีอะไรที่มันช่างมันได้

ก็ขี่เบียดกันไปเบียดกันมาแล้วพอไม่ยอมไง

ฝั่งเก๋งเปิดประตูมากระแทกมอเตอร์ไซค์
แล้วเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็ไม่ช่างมันไง
ตอนที่แรกมันเหมือนจะว่าเบียดกัน
แล้วทีนี้ไอ้มอไซค์ไม่ยอม
แน่จริงมึงลงมาสิมึงลงมา

เขาก็เลยเปิดมาพัวเข้าไปล้มเลยไง

เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะไอ้สติ๊กเกอร์ที่มาขวาง

เราเอามามันก็เลยมีสติ๊กเกอร์ขึ้นแบบนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะขัดใจว่าแบบกำลังดูอยู่
แต่เหตุการณ์นี้อย่างที่เห็นเลยค่ะ
ฝั่งรถเก๋งเปิดประตูมากระแทกมอเตอร์ไซค์

ก็แลกกันคนละหมัดสองหมัดเนี่ย
เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรอะ

ดอมดูดิใต้สะพานเหมือนกับสะพานข้ามแยก

ใช่แล้วมันเหมือนกับทำรถไฟฟ้าด้วยป่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจุดไหนค่ะคุณผู้ชม
แล้วทำไมถึงต้องหมัดมวยกัน
สาวเจ้าของคลิปบอกว่าเอาจริงนะ

แต่พอโพสต์คลิปนี้ไปมีคนมาให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่าทางฝั่งรถเก๋งไปปาดหน้ามอเตอร์ไซค์ก่อน

แล้วตอนที่เธอเห็นเหตุการณ์เนี่ยเธอเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เบียดรถเก๋ง
คนขับรถเก่งบอกว่าขอโทษเพื่อให้เรื่องมันจบไป
แต่ฝั่งมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ยอมจบง่ายไง
กระจกเคาะกระจกแล้วก็บอกว่ามีสิทธิ์อะไรมาขอโทษ

ถ้าเกิดเขาจะขอโทษแล้วอะหลังจากนั้นเหตุการณ์
มันก็เป็นไปตามคลิปเลยมอเตอร์ไซค์เบียดเก่ง
แล้วก็ลงมามาทะเลาะมาต่อยกัน
เอาคลิปมาโพสต์ไว้เนี่ยเตือนจะเตือนคนใช้รถใช้ถนน

อย่าลงไปทะเลาวิวาสอย่าไปแบบโห
อารมณ์ชั่ววูบมาแล้วแบบกะใส่เลยเดี๋ยวชีวิตเปลี่ยนได้
นี่เห็นพวกเราเล่าข่าวเสียงดังดูเหมือนจะโวยวาย
ขับรถเรียบร้อยนะ เออ พร้อมอะไร เรียบร้อย มือสองมือพร้อมมาก
พร้อมที่ว่าถ้ามีปัญหาจะพนม พนมแล้วก็ขอโทษเขา เออ
จริงวิบนะบางทีหมั่นไส้บางทีโกรธบางทีแบบ
มันหลุดไปนิดเดียวนะ บางทีแบบ ไม่อยากอยู่ใช้ตังค์หรือไง
อะไรอย่างนี้อยากจะไอ้นี่เหมือนกันแต่พูดในรถ
ครับ นึก ไว้เสมอ ไม่ไม่ ช่างมันช่างมัน ช่างมันพูดในรถ ไม่ไม่ไม่ไม่ใจไม่ถึง ช่าง มันช่างมันนึกว่ากดกระจกลงไปค่ะ